คุณผู้ชมครับจำผับวันได้ไหมผับวันคุณผู้ชมอะไรล่ะ
ผับวันระเบิด ผับวันที่ชนบุรีอะ ที่เจ้าของบอกเคลียร์แล้ว
อ้างถึงผู้การอ้างถึงผู้ว่าราชการจังหวัด
เขามีคดีอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมดูคลิปหน่อยฮะ
ที่เดินเข้าไปคือกูเอียวนะฮะนายนิติพัฒน์โชคชัยพร
ตำรวจภูทรภาคสองคุมตัวส่งที่สภ.เมืองพัทยา
คือถูกหมายสารจับในฐานแสดงข้อความและใช้เอกสารเท็จแสดงต่อเจ้าพนักงาน
ก่อนหน้านี้กูเอียวเนี่ยตกเป็นข่าวขัดขวางการทำงานของตำรวจชุด
ขอไปฮะคือชุดปฏิบัติการตรวจผับนะครับ
โวยวายว่ารู้จักคนใหญ่คนโตในชนบุรีอ้างชื่อหมดทุกคนเลยที่ผมยกตัวอย่างไป
อีกวันได้สตินะครับพาน้องชายมาตั้งโต๊ะแถลงข่าว
ขอโทษกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี่ครับนั่นเป็นภาพวันเกิดเหตุ
และนี่เป็นว่าภาพวันถัดมาที่พาน้องชายมาเนี่ยฮะบอกมีการสื่อสารก็ผิดพลาดบ้างอะไรบ้างนะ
หลังเกิดเหตุคุณผู้ชมตำรวจพบข้อสงสัยในชื่อนิติพัฒน์โชคชัยธนพร
ของกูเอียว เมื่อตรวจสอบเลขสิบสามหลักของบัตรประจำตัวประชาชนพบว่า
ไม่ใช่บุคคลตามทะเบียนราชครับเมื่อตรวจสอบนะครับ
ขออภัยยืนยันไม่เคยพบเห็นไม่เคยรู้จักเจ้าของผับลายนี้มาก่อนเลยครับ
คาดว่าจะเป็นคนเชื้อชาติจีนฮะแล้วมาสวมชื่อคนไทย
ตรวจสอบข้อมูลนะครับเดี๋ยวจะตรวจสอบว่าเกี่ยวข้องกับกลุ่มมาเฟียจีน
มาแฝงตัวก่อคดีในประเทศไทยหรือเปล่า
โอ้ข่าวจำพวกนี้ออกมาเยอะนะช่วงนี้นะ
ส่วนกรณีผู้ออกบัตรให้นะครับตำรวจอยู่ระหว่างตรวจสอบว่ามี

เนื่องจากชื่อไทยที่ใช้เนี่ยไปตรงกับคนที่มีคนอยู่จริงนะ
อย่างไรก็ตามในอำเภอบางละมุงนะครับสั่งตรวจสอบแล้วล่ะครับ